คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอาชีพกันต่อนะครับ
กลุ่มชาวสวนยางนะครับก็ใช้เวลาว่าง
นอกเหนือจากการกรีดยางการปลูกยางแล้ว
ทำอะไรรู้ไหมฮะทำขนมอบต่างส่งขาย
ที่สำคัญมีขนมชนิดหนึ่งที่ขายดิบขายดีนั่นก็คือซาระเป๋า
และเชื่อไหมครับว่ายังขายลูกละสองบาทห้าสิบได้อยู่เลย

สาระเป๋าที่จะราคาแบบว่าไม่แพงแบบนี้นะครับ
เป็นความสำเร็จของกลุ่มแม่บ้านชาวสวนยาง
บ้านดอนขี้เหล็กหมู่ห้าตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ใช้เวลาว่างจากการกรีดยางพารา
รวมกลุ่มทำขนมอบขายสร้างรายได้เสริม
ช่วยครอบครัวจนประสบความสำเร็จ
โดยเฉพาะสาระเป๋ารองใบตอง
ได้สร้างชื่อเสียงจนต้องจดทะเบียนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
และมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาจนผลิตไม่ทัน
มีรายได้อย่างงามเดือนละ ห้าถึงหกหมื่น บาท
โอ้โ ห โอ้โห นะ ครับ
รวมกลุ่มกันนี่สาระเป๋ารองใบตอง
รองใบตองส่วนใหญ่เขาก็รองกระดาษนะเนอะ
แต่นี่รองใบตองแล้วก็มันน่าจะสวยละหนึ่งนะ
ใช้วัสดุธรรมชาติและกลิ่นน่าจะทำให้หอมนะเออนะครับ
โดยนางสอฝีฮยะสายสอิด
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมอบบ้านดอนขี้เหล็ก
เปิดเผยว่าความสำเร็จดังกล่าว
เกิดจากการก่อตั้งของกลุ่มแม่บ้านที่มีอาชีพกรีดยางแปดคน
รวมมือกันทำขนมอบบ้านดอนขี้เหล็ก
ใช้เวลาว่างหลังจากกรีดยางทำขนมขาย
โดยเฉพาะขนมอบสาระเป๋า

แต่คิดว่าลูกใหญ่ใหญ่เกินไปไม่น่ากิน
จึงลองทำเป็นลูกเล็กลูกละสองบาทห้าสิบดู

พวกขนาดเล็กเนี่ยอันเล็กนี่แหละขายดี
เพราะว่ายิ่งถ้ามีหลายรถนะอ่า
อันนี้ก็อยากชิมอันนั้นก็อยากชิม

ถ้าเล็กนะไส้จะใหญ่จริง
เมื่อกี้เห็นนะตอนตักไส้ตอนทำนะเยอะมาก
แต่ถ้าลูกใหญ่ไส้เล็ก

โอ้โหแป้งแกะเข้าไปไม่ถึงไส้หมูซะที
คุณก็ว่าไปเขาเน้นเรื่องแป้ง
เขาจะโชว์ว่าแป้งนุ่มหนานุ่มอร่อยหอม

สาระเป๋าลูกเท่านี้ไส้อยู่ในนี้เท่านี้
ใส่นิดเนี่ยเท่านี้จิ้มเข้าไปอย่างนี้
กินแต่แป้งไง ผมซื้อซาลาเปาไส้หมูสับกินแต่แป้ง

ไม่งั้นผมไปกินไอ้นี่หมั่นโถมันโถมันโถมันโถไม่มีไส้
แต่ของเขาลูกเล็กพอดีคำแล้วก็ไส้เยอะสองบาทห้าสิบเท่านั้นเอง
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ
ส่งขายตรงตามร้านค้าโรงงานและโรงเรียนต่างนะครับ
ทำให้มีรายได้ประมาณ ห้าหมื่นถึงหกหมื่น บาทต่อเดือน

ส่วนเหตุผลที่ใช้ใบตองมารองสาระเป๋าแทนกระดาษก็คือ
เนื่องจากในพื้นที่มีกลุ่มปลูกต้นกล้วย
ก็ส่งเสริมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับช่วงแรกก็ใช้ซื้อกระดาษรอง
แต่เนื้อสาระเป๋าติดกระดาษทำให้แกะยาก

นอกจากแกะง่ายแล้วยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยครับ
นี่เห็นไหมเหตุผลที่เราบอก
นี่นั่งจิบกาแฟดูเช้าสดใสอยู่ค่ะ
คุณจิตติมานะฮะเอาสาระเป๋าไปทานด้วยดิ